มาถึงเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตอีกแล้ว

ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี หกสี่
จริงเขามีการพิจารณางบประมาณของกรมต่างนะครับ

ทรัพยากรน้ำกรมโยธาธิการด้วย
แต่ทีนี้อนุไม่ให้ผ่านร่างสักที
ดังนั้นนะครับอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
น้ำเดือดปุดขึ้นมาทันทีเลยคุณ
บอกว่ามีการเรียกเงินห้าล้านบาท
อนุกรรมาธิการชุดนี้ถึงจะให้ผ่านงบประมาณ

ล้านนี่ยังไม่พอมีการแฉออกมาอีก

เรื่องนี้นะฮะอาจารย์สุภาพคลิกกระจายจะมาวิเคราะห์กัน
ขีดเส้นใต้เมืองไทยเป็นเรื่องราวใหญ่โตจริงนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ

ใครอ่านข่าวติดตามข่าวเรื่องนี้ก็งง
งงว่าเอ๊ะ ทำไมถึงมีการเรียกทรัพย์ ตบทรัพย์กันขนาดนี้ด้วย
งงต่อมาก็คือว่าฝ่ายที่ถูกตบทรัพย์ซึ่งเป็นข้าราชการระดับอธิบดีกรมเนี่ย
ทำไมจะต้องจะต้องไปยอมจ่าย
ก็ในเมื่อมันเป็นงบของราชการ ได้แค่ไหนก็ทำแค่นั้น

ทำไมจะต้อง ตะเกียกตะกายขวนขวายให้ได้
ถึงขนาดที่ฝ่ายที่ตบทรัพย์เนี่ยเขารู้ว่าอยากได้ก็ก็ต้องมาจ่ายเงิน

แต่ว่า คนที่เขารู้เรื่องเรื่องพวกนี้ เขาไม่งง
เขาบอกเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่
ในโลกความเป็นจริงเนี่ย
งบประมาณของแต่ละกรม

เขามีอะไรหลายอย่างซ่อนอยู่ในนั้น
คือ หนึ่งผลงานของกรมเอง
กรมไหนที่ทำโครงการเสนอแล้วสำนักงบประมาณบรรจุ ลงไปในงบประมาณ
แล้วผ่าน จากการพิจารณาของสภามาได้
กรมก็ได้หน้าได้ตา ว่าได้ทำผลงาน ได้ทำงานใหญ่
ได้ทำโครงการนั้นโครงการนี้ก็เป็นผลงานของกรมเป็นผลงานของอธิบดี
นี่มองกันแบบซื่อใสนะ
แต่ว่าสิ่งที่มันตามมากว่านั้นก็คือว่า
เมื่อได้งบประมาณมาแล้วเนี่ยถ้าเป็นงบประมาณก้อนใหญ่หน่อย
มันต้องมีการจัดซื้อจัดจ้างใช่ไหมครับ
มันต้องมีงบทำโครงการใช่ไหมครับ
มันต้องมีงบก่อสร้างใช่ไหมครับ
มันจะต้องมีการประกวดราคาใช่ไหมครับ
ว่าการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย ใครจะได้
การประมูลงานรับเหมาใครจะได้
ส่วนใหญ่ที่ได้ก็คือ บริษัทที่เขาช่วยนำเสนอ นั่นแหละถึงจะได้
แล้วพอได้ประโยชน์เหล่านี้มามันนำมาสู่อะไรครับ
นำมาสู่เงินทอน นำมาสู่ใต้โต๊ะ นำมาสู่การชักเปอร์เซ็นต์

จริงแล้วเนี่ยในอดีต คนที่เดินหน้าล็อบบี้ กับสำนักงบประมาณว่า
ช่วยผ่านช่วยจัดงบเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้กรมนั้นกรมนี้หน่อยเนี่ย
ไม่ใช่ข้าราชการนะ เป็นนักธุรกิจ เป็นผู้รับเหมา
นักธุรกิจผู้รับเหมาเนี่ยเกือบจะเขียน ที โอ อาร์ เองเลย
เขียนให้เสร็จ เสนอวิ่งเต้นงบประมาณให้เสร็จ
วิ่งเต้นในงบประมาณผ่านไปแล้ววิ่งเต้นในชั้น กรรมธิการวิสามัญพิจารณาให้เสร็จ
จนกระทั่งงบออกมา พองบออกมาการจัดซื้อจัดจ้าง มันจะไปไหนเสียล่ะครับ
เขาเฝ้าของเขามาตั้งแต่ต้นเขาทำของเขามาแต่ต้น
ในที่สุดนักธุรกิจก็ได้งาน ได้เงินมหาศาล
นักธุรกิจก็เอาเปอร์เซ็นต์ เจือจานให้กับอธิบดีฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ฉะนั้น ถ้างบประมาณไม่ผ่าน แล้วที่อุตส่าห์ทำกันไว้ตั้งเยอะแยะเนี่ยทำโครงการนั่นโครงการนี้
งบประมาณไม่ผ่านก็ไม่ได้ทำ เสียเปล่า
อันนี้แหละจึงนำมาสู่ในอดีตว่า มีการติดสินบาทคาดสินบนกัน เพื่อให้งบผ่าน
แล้วกรมจะได้ทำงานแล้วกรมจะได้จัดประมูลราคาแล้วกรมก็จัดซื้อจัดจ้างแล้วกรมก็มอบให้กับ คนที่ เขาทำมาตั้งแต่ต้น
ก็มีผลประโยชน์กันมาอย่างนี้ มีผลประโยชน์กันมาอย่างนี้
คนไหนมีฤทธิ์มีเดชมากหน่อยโอ้ยคนนี้เสนอตัดเก่ง คนนี้เสนอตัดทีหนึ่งทุกคนเห็นตามหมดเสียงดังหน่อย
คนนี้จะมีอิทธิพลมีบารมี ต่อข้าราชการระดับ อธิบดี ขออะไรก็ได้

นนไปลงพื้นที่ตัวเองเขาก็ให้ ขอน้ำไปลงพื้นที่ตัวเองเขาก็ให้
ของงบทำโน่นทำนี่ กรรมธิการงบประมาณจะได้ก่อน
เพราะถ้าไม่ได้งบประมาณเข้าปีหน้าฉันเฉือนเกลี้ยง
ขู่กันอย่างนี้ มันก็ยอมกันมาอย่างนี้ไงครับ
มันเป็นวงจรอุบาตกันมาอย่างนี้
แล้วที่ รัฐมนตรีสันติ พร้อมพัฒน์ออกมาชี้แจง
ว่าเรื่องนี้มันเกิดในชั้นอนุกรรมธิการ
อำนาจของอนุกรรมธิการเนี่ยไม่น่าที่จะทำให้ งบประมาณมันผันแปรได้
ไม่น่าจะตัดได้ว่าอย่างนั้นเถอะอันนี้ไม่จริง
ในชั้นอนุกรรมธิการนี่แหละ เขาบดเขาขยี้กันในชั้นอนุกรรมธิการนี่แหละงบไหน
จะผ่านหรือไม่ผ่าน งบไหนจะรอดหรือไม่รอด
ถ้าถูกตัดเส้นในชั้นอนุกรรมธิการมาถึงชั้นกรรมธิการวิสามัญชุดใหญ่
กรรมธิการวิสามันชุดใหญ่ก็ต้องเอาตามอนุ
ฉะนั้นที่รัฐมนตรีสันติบอกว่าในชั้นอนุกรรมธิการเนี่ยไม่มีอำนาจ
เรื่องทั้งหมดจะมาอยู่ที่กรรมธิการวิสามันชุดใหญ่ไม่จริง
มันเริ่มต้นจากอนุถ้าอนุชงผ่านมาเรียบร้อยถึงกรรมธิการชุดใหญ่ ผ่าน
ถ้าอนุ เบรกเสียตั้งแต่ชั้นอนุกรรมธิการ ก็ไม่มีโอกาสเสนอขึ้นมาถึงชั้นกรรมธิการชุดใหญ่
ก็เป็นอย่างนี้กันมาตลอด
เรื่องนี้มันถึงเป็นข่าวไงครับ
แล้วประชาชนที่ติดตามข่าวเขารู้สึกยังไงล่ะครับ
ว่านี่เงินภาษีเงินงบประมาณ ไปทำกันอย่างนี้เหรอ
จะให้งบประมาณผ่าน อธิบดีต้องจ่ายเงินห้าล้านสิบล้านจะเหรอ
แล้วรัฐมนตรีอธิบดีค่อยไปถอนทุนเอาทีหลังเหรอ
กับโครงการที่ผ่าน เรื่องนี้ไม่ควรปล่อยเป็นเรื่องเล็ก
ว่ากระทรวงทรัพยากรโดยคุณวราวุฒิสั่งการให้ปลัดกระทรวงเร่งตรวจสอบ ข้อเท็จจริงจากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ
ประธานอนุกรรมการนางสาวแนนบุญยธิดาสมชัยยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้
แล้วก็มาถึง ประธานสภา
คุณชวนหลีกภัย ท่านก็สั่งให้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
แต่ว่าจะตั้งกรรมการไปตรวจสอบหรือไม่ต้องรอดูท่าทีของกรรมธิการ
ให้ส่งเรื่องมาก่อน พรรคประชาพลังประชารัฐเอง
แกนนำชื่อคุณสิริพงศ์ซึ่งเป็นแกนนำในรัฐบาลเนี่ย
คุณสิริพงศ์รัศมี ที่ปรึกษาอนุกรรมการชุดนี้
ออกมาเรียกร้องให้อธิบดีออกมาเปิดเผยรายชื่อว่า
ใครที่ไปเรียกร้องเรียกเงิน
หรืออนุกรรมธิการคนใดมีข้อมูลเรื่องนี้
ก็ให้เปิดตัวออกมาอย่าหลบอยู่ข้างหลัง
นี่คือ ประเด็นซ้อนที่มันโผล่มาซ้ำเติมภาพลักษณ์ของสภา

ซึ่งที่ผ่านมาในสายตาประชาชนก็แย่อยู่แล้ว
เขาก็มีความรู้สึกว่าแล้วอย่างนี้น่ะเหรอ
สภาคือที่หวังของประชาชน
เรื่องของการ เสนองบประมาณยังมีผลประโยชน์กัน
ยังเรียกเงินกันเป็นห้าล้านสิบล้าน
เอาแล้วจะเป็นยังไงผมคิดว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง
ที่ควรจะรีบทำความจริงให้ปรากฏเสีย
ไม่ใช่ว่าพอสักวัดพรุ่งนี้เมื่อลืนนี้ข่าวเงียบเรื่องก็เงียบ
แต่ถ้าความจริงมันยังอยู่ ก็แปลว่า มันถึงจุดต่ำอีกจุดหนึ่ง
ของกรรมธิการงบประมาณไม่ว่าในชุดใหญ่หรือในชุดของอนุกรรมการ
และก็ลามไปถึง ความเสื่อมสุดของสภาไทยด้วยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับน้ำแข็งครับ
อาจารย์พูดทำให้เราได้รู้สึกเลยถึงวัฏจักรแล้วก็วงเวียนผลประโยชน์เลยเนี่ยนะฮะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยทุกวันเลย
ในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราอาจารย์จะมาวิเคราะห์ในหลากหลายประเด็นนะครับ